เดตความเคลื่อนไหวนะคะเกี่ยวกับโควิด

อย่างที่ทราบกันนะคะพี่เอกวงไซแอมนี่
ดังมากนะคะยุคเก้าสิบเลยคุณผู้ชม

ต้องนะคะปรากฏว่าพี่เอกได้โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุข้อความว่าผมติดโควิดสิบเก้า

ไม่หายนะคะเลยไปตรวจที่โรงพยาบาลรามา

แต่แอดมิตรไม่ได้เตียงไม่พอนะคะ

คือมาตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนบ่ายสามไม่มีเตียงค่ะ
รอกับที่พื้นอย่างที่เห็นเลย

คือเอากระเป๋ามาหนุนหัวเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

หมอบอกตอนนี้นะคะโรงพยาบาลในกรุงเทพแทบจะไม่เหลือเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิดแล้วนะครับ ค่ะ
เพื่อนพี่น้องนะคะที่ออกจากบ้านทุกครั้งเนี่ยระวังตัวด้วยนะครับ

ล่าสุดนะคะบันเทิงไทยรัฐก็โทรสอบถามแล้วนะคะ
ก็ตอนนี้ได้เตียงเรียบร้อยแล้วนะคะก็พี่เอกขอบคุณกำลังใจนะคะ

เพราะอย่างที่ทราบนะคะอาชีพนักดนตรีตอนนี้ก็โดนหนักนะคะ

ก็ไม่มีงงมีงานกันด้วย นะคะ

ที่ไปร่วมงานหน้ากากอนามัยที่แกรมมี่นะคะ
งานเดียวกับนักแสดงสาวแพรวานิชาพัฒน์นะคะ
โชว์ผลตรวจเชื้อโควิดสิบเก้านะคะของตนเองแล้วก็คือไม่พบเชื้อนะคะ
ถึงอย่างไรค่ะน้องกั้งก็จะขอกักตัวแล้วก็เฝ้าดูอาการต่อไปค่ะ
เป็นห่วงว่าไอซ์เนี่ยจะติดไม่ติดโควิดนะคะ
ผลเนี่ยก็คือไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้นะคะ

สำหรับใครที่กังวลเรื่องของน้องไอซ์พาริสกันอยู่นะคะคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้หลายคนก็ส่งกำลังใจ
ให้ทั้งศิลปินดาราที่ป่วยด้วย